ก็มีกระแสออกมานะมีคนขุด
จะเอาเรื่องลับเรื่องที่มันจริงหรือเปล่า
ไม่จริงบ้างออกมามากมาย

สามี สองพันสิบแปด นะคะ

คือนอกจากฟิล์มเนี่ยจะถูกเมาส์ว่าเป็นเกย์ ไม่ชอบผู้หญิงเนี่ยนะ

จะแฉคลิปสิบแปดบวกของหนุ่มฟิล์ม

งานนี้ฟิล์มบอกว่างงครับงงหนักมากครับ
แต่เรื่องคลิปเนี่ยมันมีอะไรยังไงมันมีจริงหรือเปล่าสิบแปดบวกยังไง
ต้องให้ฟิล์มมาเคลียร์แล้วล่ะค่ะ
ดีๆก็มี account นิรนาม เขาส่งมาว่า
แล้วเขาก็แบบ ใช้ใช้ใช้คำที่แบบหยาบอะอารมณ์ประมาณว่า
ถ้า ประมาณว่าแบบจะเอาคลิปไปแฉ
ถ้าไม่แบบออกมาขอโทษผมก็เลยว่า ขอโทษทำไมทำผิดอะไร
เขาก็พูดประมาณว่าเหมือนว่าเขามีคลิปโป๊เกย์ของเราประมาณนั้น
ซึ่งผมก็งงมากว่า อะไรเนี่ย

เป็นแค่ลิงก์แต่ว่าผมก็ไม่ได้เปิดดูก็เลยคือ
ผมเนี่ยผมเชื่อแน่ๆว่าผมไม่มีคลิปแบบนั้นก็เลยไม่

ก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
รู้สึกว่า ก็เป็นเรื่องตลกดีอีกอย่าง
ว่าแบบเออเราเราต้องเจออะไรแปลกๆอย่างนี้ทุกวันอะไรอย่างนี้

ไม่กลัวครับก็ในเมื่อเขายังไม่ได้เข้ามาคุกคามจนชีวิต

โล่งใจเพราะว่าเนี่ยเขาตอบแบบนี้ไม่มี
แต่อีกใจหนึ่งก็อยากดูบ้าง

คุณดูได้เพราะคุณเกินสิบแปดแล้ว

แต่ถ้ามันมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็ไม่แน่
เดี๋ยวนี้เขามีวิธีการจัดการกับเกลียนคีย์บอร์ดแล้วนะจ๊ะ
ฝากเตือนไว้เลย ระวังไว้ด้วยนะคะ